แรกวันนี้โอ้โหคนเขาบอกเมื่อเช้าผมก็เอ๊ะเขาพูดกันว่า
คราวนี้รู้แล้ว คือเป็นกลางทางด่วนศรีรัฐเลยคุณผู้ชมครับ
รถทัวร์เนี่ยไหม้นะครับใกล้กับสถานีกลางกรุงเทพ
อภิวัฒน์หรือสถานีกลางบางซื่อนั่นแหละที่ที่เราไปฉีดวัคซีนกัน
โอ้ไฟลุกครั้งนี้น่ากลัวคุณเบ้นพรชิตาดาราน่ะ

ตายแล้วคนคนน่าจะลงหมดแล้วเนาะ โอ้ยดูไฟไหม้ดิอยู่ข้างหน้าเราเลยอะ ครับ
มันแรงอย่างนั้น ถ้าคุณเดินบนนี้ก็ยังดีกว่าไปอยู่ในรถนั้นอะ มันแรงจนน่ากลัว โอ้โห ไฟแบบ โอ้เสียว โอ้ยน่ากลัวมาก นี่คือทางด่วนนะ เราอยู่บนทางด่วนจะไปโรงเรียนกันเนาะ
โอ้โหไฟไหม้แรงมากครับคุณผู้ชมคุณพระราพรอืม
ที่ผ่านมาบนทางด่วนศรีรัฐครับช่วงก่อนลงถนนกำแพงเพชร
เขตจตุจักรเหตุระทึกนี้เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาคุณเบนซ์พรชิตานะครับ
อยู่บนทางด่วนก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้นะครับเจ้าหน้าที่ระดมฉีดน้ำ
ใช้เวลาฉีดอยู่ประมาณยี่สิบนาทีได้นะครับไฟก็เลยสงบ
ตรวจสอบไม่พบผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต นายควรชิดแก้วมณีอายุ สี่สิบหก ปี
คนขับรถบัสเนี่ยนะครับเล่าบอกว่าเขาเนี่ยขับรถอัก
และไกด์ชาวไทยหนึ่งคนที่พระนครศรีอยุธยา
ทั้งหมดนะครับส่วนเขาก็ก็เอากระเป๋าของลูกทัวร์ออกมาได้บางส่วนนะครับเพราะมีกระเป๋าบางส่วนมันถูกไฟไหม้ไปแล้วค่ะ

คือขายซากอะนะครับ

แล้วเกิดประกายไฟหรือว่าเกิดขัดข้องอะไรบางอย่างนี่แหละ
ไฟมันถึงลุกถึงลามไปยังกระเป๋าใบอื่นอย่างไรก็ตามนะครับ
ต้องให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบอีกทีครับ
แต่ว่าโชคดีนะคะที่ไม่มีใครเป็นอะไร
เปลวเพลิงน่ากลัวมากจริงๆนะคะมาจากห้องบรรทุกสัมภาระที่อยู่ด้านล่างเนาะ